ไปดูผู้หญิงใจบุญที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างครับ

แต่นำรายได้ไปสร้างบ้านให้กับคนอื่น
ก็คือไปสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส
เป็นกิจวัตรประจำวันเลยที่เธอคนนี้ทำแบบนี้นะครับ

ที่ได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ยากจน

ให้เขาได้มีบ้านมีหลังคาพักพิงเนี่ยนะครับ
โดยผู้หญิงดีคนนี้นะครับ
คนรู้จักกันในนามสจใจบุญ
สจก็คือเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง
มีตำแหน่งอยู่นะท่านสจมนัสมนต์
จิตพิทักษ์เลิศเก็บขยะขาย
แล้วก็นำรายได้ไปสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้
และผู้ด้อยโอกาสถือเป็นข้าราชการที่ดีมากนะ

ทำงานราชการแล้วก็มาทำงานด้านสังคมอีกนะครับ
โดยสจใจบุญบอกว่า
อุทิศตนเป็นจิตอาสาทำความดีจากการเก็บขยะขาย
นำรายได้ไปสร้างบ้านให้กับคนยากจนมานานกว่า สี่ ปีแล้วนะคุณ
โดยจะเก็บขยะตามสถานที่ต่างนำไปคัดแยกรวบรวม
ก็มีคนมาช่วยบริจาคนะครับก่อนจะนำไปขายแลกเป็นเงิน
โดยบอกว่าไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย
ที่ต้องอยู่กับขยะไม่เคยเหม็นไม่เคยรังเกียจอะไรเลย
แต่รู้อยู่ว่าขยะเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่มีค่า นะครับ ค่ะ

แล้วก็เวลาส่วนตัวออกไปเก็บขยะเหลือเกิน
เอาฟังเสียงสจใจบุญกันหน่อยครับ
แม่อยากทำแม่สบายใจแม่ได้ทำก็ มีความภูมิใจสบายใจเนาะที่ว่าฝนตกเขาไม่ต้องไป นอนใต้ถุนบ้าน บางคนฝนตกแล้วฝนต้องลงมานอนใต้ถุนบ้านไม่มีที่จะนอนเราไปเห็นเออเขามีความเป็นอยู่ดีขึ้น เรายังไงก็ได้ของเรายังอยู่ในรูอยู่เลย
ทำบ้านคนอื่น ให้เขาดีกว่าบ้านตัวเองอีกนะ
ทำดีไม่ต้องอายและนี่ดีตั้งกี่ต่อนะ
ทั้งเก็บขยะด้วยทั้งไปสร้างบ้าน
ลดขยะแล้วก็เอาไปให้ ผู้ยากไร้มีบ้าน
โอ้โหดีนะครับโดยสจมนัสมนยังบอกอีกนะครับ
ไม่เคยรู้สึกท้อเพราะอยากทำดีทดแทนคุณแผ่นดิน
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ปัจจุบันเงินที่ได้จากการเก็บขยะขาย
สามารถสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้
และผู้ด้อยโอกาสในช่วงระยะเวลา สี่ ปี

อยากจะบอกให้ตะลึงหกสิบหลัง

เป็นความภาคภูมิใจของสจมากเลยนะครับ
ที่ยังทำให้นี่แหละครับสจใจบุญท่านนี้

ในการที่จะเก็บขยะไปขายไปสร้างบ้าน

จะได้หลายหลังมากกว่านี้อีก

บางคนอาจจะอยากจะทำเหมือนกัน
แต่ว่ากลัวว่าเป็นการทำคนเดียว

ถ้าทำเป็นโครงการจะมีเพื่อนๆไปช่วยทำด้วย

ทำงานเพื่อประชาชนจริงนะคะ